อีกหนึ่งคดีที่คุณผู้ชมจริงถามมาเกือบทุกวันเลยนะคะ
อยากทราบความคืบหน้ากรณีเรื่องของสาวโรงงานที่อยุธยาที่ถูกฆ่าไปตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
เราก็รายงานความคืบหน้าไปแล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ย
วันนี้ผู้ต้องหาเนี่ยถูกส่งฝากขังแล้วนะคะผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส
ค้านการประกันตัวด้วยแล้วก็มีการแจ้งข้อหาเพิ่ม
อีกหนึ่งข้อหานักด้วยคือข้อหาพยายามข่มขืนนะคะ
โดยวันนี้ค่ะพ่อและแม่พี่สาวของนายกวินพบ
หรือว่าในตานผู้ต้องหาในคดีนะคะ
ก็พยายามที่จะมาเยี่ยมผู้ต้องหา
ก็เอาผัดกระเพราเอาเสื้อผ้าชุดใหม่มาเยี่ยมนะคะ
วันนี้มีทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็พี่สาวมา
ผู้ต้องหาคือนายกวินพบผู้ตายคือนางสาววราพรอิ่มอาหาร
หรือว่านางสาวพรนะคะอายุสี่สิบปีที่ถูกฆ่า
แล้วก็ไปทิ้งอยู่ที่ร่องน้ำค่ะ
วันนี้ครอบครัวตั้งใจจะมาเยี่ยม
หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยลูกชายถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
แต่จังหวะที่เดินทางมาถึงเนี่ยมันเลยเวลาเยี่ยมแล้วอะค่ะ
ก็เลยไม่ได้เข้าไปเยี่ยมทำได้แค่นั่งรออยู่ที่หน้าโรงพัก
ผู้ชายคนนี้ค่ะเสื้อสีเขียวสะท้อนแสง
คือพ่อผู้ต้องหานะคะในก๊อตหอมดวงวัยหกสิบสองปี
พ่อนี่นะใช้คำว่าเป็นทุกข์หนักมาก

แต่สิ่งที่พ่อยังทำใจไม่ได้เนี่ยคือพ่อรักลูกชายคนนี้มาก
และทำใจไม่ได้กับสิ่งที่ลูกชายทำลงไป
ร้องไห้เนี่ยทำได้แค่เอา มือกอดเสื้อผ้า
กอดถุงที่ใส่เสื้อผ้าเข้าของที่จะมาเยี่ยมลูกชาย

ครับ ฝั่งนางศรีนะคะพี่สาวของผู้ต้องหาก็บอกว่า
ถึงแม้ว่าครอบครัวจะยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต้องยอมรับในสิ่งที่น้องชายกระทำลงไป
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้มีโอกาสอยากจะไปกราบขอโทษครอบครัว

แล้วก็ทางครอบครัวก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรกับเขาเลย
เราขอโทษจริงค่ะ

เรื่องทำงานเขาก็คุยพูดสนุกค่ะ

ก็ไม่มีนะคะก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้

ก็นำตัวนายกวินพบออกมาจากห้องคุมขัง
เพื่อไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
สภาพเท่าที่เห็นก็คือค่อนข้างจะอิดโรยนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับนายกวินพบเล็กน้อย
เขาบอกว่าเมื่อคืนเขานอนไม่ค่อยหลับค่ะ
หลังจากนั้นก็นี่แหละค่ะเข้าห้องสอบสวนนะ
พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบปากคำอยู่เจ็ดชั่วโมงเต็มเลยนะคะ
ซึ่งก็มีนายกวินพบแล้วก็แม่นายกวินพบเนี่ยร่วมรับฟังด้วย
พอสอบสวนเสร็จปุ๊บก็นำตัวนายกวินพบออกมาจากห้อง
ถ่ายรูปทำประวัติอีกรอบนึง
เพราะว่ามีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหา
คือพยายามข่มขืนผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
อันนี้ก็เป็นข้อหาที่แจ้งเพิ่มจากคำรับสารภาพของเขาอะนะคะ
ที่บอกว่าตอนแรกก็ตั้งใจจะข่มขืนอยู่หรอก

เขาก็เลยเอาก้อนหินทุบเข้าไปที่หน้าผากผู้ตาย

แล้วก็เลยเอากางเกงผู้ตายรัดคออีกทีนึง
เขาก็เลยแค่ชิงทรัพย์แล้วก็ไป
จากนั้นตำรวจค่ะคุมตัวนายกวินพบขึ้นรถ
ฝากขังที่เรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ได้มีโอกาสฟังเสียงนายกวินพบสั้นช็อตหนึ่ง
เขาบอกว่าอยากฝากขอโทษไปยังครอบครัวนางสาววราพร
และขอชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป มีอะไรจะพูดก่อนไปศาลไหม ขอโทษครับ ขอโทษในสิ่งที่ผมทำ แล้วเมื่อกี้ได้พูดคุยอะไรกับแม่บ้างครับเพราะแม่เขาเข้าไปนั่ง เคียงข้างเรา ไม่ค่อยพูด
ใน ญาติของผู้เสียชีวิตด้วยครับ
เนี่ยค่ะก็เป็นคำขอโทษสั้นนะคะ

เพื่อนำตัวไปส่งฝักขังที่ศาล
ทีนี้จังหวะที่ครอบครัวเดินทางมาส่งค่ะ

ตอนที่เข้าไปนั่งสอบปากคำกันเจ็ดชั่วโมงเนี่ย

แม่ก็บอกว่าลูกแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรเท่าไหร่
ส่วนฝั่งพ่อเองก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
ลูกนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าปวดเมื่อยร่างกาย

พ่อยังยอมรับนะคะว่ายังเสียใจอยู่

แค่ได้ยินเสียงลูกน้ำตาพ่อก็ไหลแล้ว
คือมันไหลด้วยความช็อกกับสิ่งที่ลูกทำไป
แล้วก็สิ่งที่ลูกจะต้องเจอต่อไปนี้ด้วย

ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แหละลูกต้องชดใช้แล้วก็เรียนรู้
ที่ทำลงไป ผมไม่รู้จริง อันนี้จะมีโอกาสจะไป ตอนตอนที่ ไปนั่งในในห้องอะตอนที่ลูกชายกินข้าวอะครับได้ได้คุยได้อะไรกันไหมครับ ได้คุยเขาก็ไม่พูดอะไรเหรอครับ ว่า ไม่คุย พูดอยู่ผมปากไม่ได้เลยเดี๋ยวพ่อ เสียใจ ผมผมไม่ได้ผมไม่รู้จักเลยอ๋อ ครับ แล้วแล้วตอนเมื่อเช้าที่ไปเยี่ยมลูกครั้งแรกเลยเนี่ยลูกชายนอนหลับไหมเมื่อคืนหลังจากที่
นอนอยู่ในนั้น อ๋อเมื่อย ไม่รู้มันเมื่อย จะขึ้น เอง
วางแผนการมาเมื่อยไม่หลับไม่นอน
แล้วจนถึงตอนนี้ว่ายังไงฮะกับกระบวนการยุติธรรม

ตอนนี้ผมไม่รู้จักอะไรหรอก ไม่รู้เลยอะไรเลย ครับ
มุ่งไปบุญเลยเนี่ยว่าไปได้เลยปากบอกเลย
คิดคิดว่านอกจากลูกชายแล้วมีคนอื่นไหมครับ
ไม่มีหรอกไม่มีเขาทำคนเดียวใช่ไหม
คนเดียวไม่ได้ไปกับใคร มารับสารภาพคนเดียว ครับ

คดีนี้เนี่ยผู้ต้องหายังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะ
เพราะว่าอายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นค่ะซึ่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีไปทั้งหมดสี่ข้อหานักก็คือชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพรางศพแล้วก็ที่แจ้งเพิ่มวันนี้อีกข้อหาหนึ่ง
คือพยายามข่มขืนโดยใช้กำลังประทุษร้ายนะคะท้ายคำร้องเนี่ย
เจ้าหน้าที่คัดค้างการประกันตัวด้วยเพราะเป็นคดีอุกชะกันอัตราโทษสูง
รวมถึงครอบครัวของกวินพบหรือผู้ต้องหาเองก็ยืนยันด้วยว่า
จะไม่ขอยื่นประกันตัวค่ะ คือแม้ว่าจะเป็นเด็กหรือเยาวชนเนี่ย
แต่ถ้าพฤติกรรมในการก่อเหตุมันอุกชะกันรุนแรงเหลือเกินเกินกว่า
ที่จะเป็นโทษของเด็กและเยาวชนเนี่ยพนักงานสอบสวนก็สามารถที่จะยื่นเรื่องต่อ
อายการหรือศาลได้ว่าควรจะลงโทษในฐานะบุคคลทั่วไปนี่แหละ
อันนี้แบบเมืองนอกเขาก็ทำเหมือนกันนะคะถ้าเป็นเยาวชนแล้วพฤติการมันร้ายแรงเกินกว่าเด็กเนี่ย
เขาก็ตัดสินเหมือนคนปกติทั่วไปเลยครับ